คุณผู้ชมครับรถยนต์ไฟฟ้าพลังงาน
รถยนต์พลังงานไฟฟ้าครับถูกนำไปจัดแสดงนะครับ

แสดงให้เห็นถึงเรื่องของเทรนด์ของรถยนต์ไทยที่มีการเปลี่ยนไป
ไปสู่เทคโนโลยีเรื่องของการประหยัดไฟมากขึ้น

ซึ่งเป็นรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า
ที่ให้สมรรถนะในการตอบสนองการขับขี่อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง
ด้วยพละกำลัง หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์
และขับเคลื่อนได้ระยะไกลถึง สี่ร้อย กิโลเมตร จากแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบ กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง
รองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี
การติดตั้งระบบเครื่องยนต์สันดาภายในขนาดเล็กเพิ่มเติม
เพื่อทำหน้าที่เป็นเครื่องปั่นไฟพลังงานสูง
สร้างกระแสไฟฟ้าชาร์จเข้ามาเก็บในแบตเตอรี่
เราเป็นโชว์เทคโนโลยี showcase
เพื่อที่ให้ ให้ความรู้นะคะ
ให้กับผู้ที่มาชมงานซึ่งจำนวนล้านคนขึ้นไปเนี่ย
จะได้มีความรู้ว่าเทคโนโลยีของการขับเคลื่อนของรถยนต์เนี่ย

แล้วมีเทคโนโลยีของรถไฟฟ้าที่อยู่ใน Nissan Leaf
และการนำเสนอนิสสันนาวาร่าใหม่ปี สองพัน
ฟังก์ชันที่ยกระดับความสะดวกสบาย
พร้อมกับเสริมเทคโนโลยีที่ทันสมัย
อย่างกล้องมองภาพรอบทิศทางครั้งแรกในตลาดรถกระบะ
และเพิ่มความปลอดภัยด้วยถุงลมนิรภัยรอบคัน เจ็ด จุด

นิสสันคาดการณ์ว่ามอเตอร์เอ็กซ์โปครั้งนี้
จะมียอดจองภายในงาน สองพันสี่ร้อย คัน
ซึ่งจะจัดไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน